ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
วันนี้เนี่ยถ้านับวันนี้เนี่ยคือสิบหกวันแล้วนะครับ
แล้วก็สามสิบกว่าวันก็คือเกินเดือนแล้วครับ
สำหรับวันที่เสียแป้งนั้นหนีออกจากโรงพยาบาลที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ล่าสุดในวันนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังคงเพิ่มความเข้มข้นในการไล่ล่านะครับ
หลังจากที่ช่วงนี้ สองสาม วันที่ผ่านมานั้นฟ้าเปิดนะครับ
เจ้าหน้าที่ครับคุณผู้ชมเพิ่มระดับความเข้มของปฏิบัติการไล่ล่าจับกลุ่มนะครับ
หลังเจอข้อมูลว่าเสียแป้งกับพวกเนี่ยยังคงกบดานบนเทือกเขาบรรทัศน์ครับ
ประกอบกับการเข้าพื้นที่ต่างนะครับ
ไปเจอร่องรอยที่บ่งชี้ลักษณะการดำรงชีพในป่าครับ
ก็เน้น ตรวจสอบจุดเป้าหมายนะครับตามเพิงพักริมแหล่งน้ำตามถ้ำ
แต่ก็ยังไม่สามารถเข้าถึงได้ทุกจุดฮะเพราะว่าสภาพพื้นที่นั้น
ภูเขานะครับคุณผู้ชมสลับซับซ้อนครับมีถ้ำที่ตรวจสอบไปแล้ว
อืม ที่จังหวัดสตูนครับมีการตั้งด่านตรวจเพื่อสกัดเสียแป้งเนี่ย
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะชุดปฏิบัติการปฏิบัติหน้าที่กันอย่างเข้มแข็งครับ
ลาดตะเวนตามเส้นทางเข้าออกบริเวณเทือกเขาบรรทัศน์นะครับ
รวมทั้งเชิงเขาเพื่อปิดล้อมเขาบรรทัดเป็นเขตรอยต่อในพื้นที่สามจังหวัด
ผู้บังคับการตำรวจภูทรสตูนครับบอกว่ายังคงตรึงกำลัง
ไม่ได้มีการปรับลดกำลังครับแล้วก็มีการเสริมกำลังเพิ่มเติมด้วยในบางพื้นที่
อย่างเช่นที่อำเภอละงู นะครับซึ่งติดกับอำเภอทุ่งว่า แล้วก็อำเภอควนกาหลง
อยู่ติดกับอำเภอมะนังนะครับรวมทั้งอำเภอท่าแพซึ่งเป็นเส้นทางผ่าน
แล้วก็เชื่อมต่อกับอำเภอละงูและอำเภอควนกาหลงได้ด้วยเช่นเดียวกัน
ส่วนประเด็นที่เสียแป้งจะหลบหนีไปประเทศเพื่อนบ้าน
ยกตัวอย่างนะฮะมาเลเซียเนี่ยเป็นไปได้ยากครับทางการมาเลเซียนั้นมีความเข้มงวดเป็นอย่างมากครับค่ะ
เนี่ย ตรงมะนังทุ่งว่าก็ยังเข้มข้นเหมือนเดิมนะครับไม่ได้ปรับลดตำแหน่งไม่ได้ปรับลดตำรวจ มีแต่เพิ่มจุด เพิ่มจุดรอยต่อก็จะมีสภ.เขาขาวที่เสริมขึ้นมานะครับมีละงู มีท่าแพมีกาหลง
เป็นแนวที่สองผมว่าความเป็นไปได้เนี่ยที่จะหนีไปมาเลเซียเนี่ย เพราะในมาเลเซียเนี่ยเขาไม่ได้มีเครือข่าย

ครับคุณผู้ชมครับนอกจากในพื้นที่จังหวัดสตูลนะฮะ พูดถึงพัทลุงนะครับทางคุณเจริญสิงห์ชนะสิทธิ์นะฮะ ค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านบ้านป่าพงในพื้นที่อำเภอตะโหมดที่พัทธลุงนะครับบอกว่า
เส้นทางหลักที่เสียแป้งนั้นจะใช้หลบหนีลงจากเขานะครับประกอบไปด้วยเส้นทางนาแค อ่างเก็บน้ำคลองหัวช้างอันนี้เส้นทางที่หนึ่งนะเส้นทางที่สองนะครับเส้นทางนาแคแหลมยูงเส้นทางที่สามนาแคคลองกง
เส้นทางที่สี่นะครับน้ำตกท่าช้างอ่างเก็บน้ำคลองเขาหัวช้าง
แล้วก็มีเส้นทางโป๊ะเรียบนาแคร์เส้นทางที่ห้าและเส้นทางสุดท้าย
เส้นทางโป๊ะเรียบท่าช้างก็คาดว่าหลังยิงปะทะครับเสียแป้งนั้น
น่าจะหลบหนีลงมาตามเส้นทางของลำน้ำบนภูเขานะครับ
แล้วก็เดินต่อมาที่บริเวณน้ำตกท่าช้างนะครับอยู่ทางสันเขื่อนทางทิศใต้
แล้วก็ใช้หกเส้นทางนี่แหละซึ่งเป็นเส้นทางที่ชาวบ้านเขาหาของป่านะครับ
มันจะมีจุดพักเป็นระยะด้วยและที่สำคัญเป็นเส้นทางออกหมู่บ้าน
ใกล้ที่สุดระยะทางประมาณ สี่ห้า กิโลครับใช้เวลาเดินเท้าก็ประมาณสี่ชั่วโมง
แต่ถ้าเกิดเร่งรีบก็อาจจะใช้สักเวลาประมาณ สองชั่วโมงได้อยู่นะครับ
และทุกเส้นทางจะออกมาที่ถนนสายป่าบอนสะพานหวยแล้วก็หลบหนีต่อไปนะฮะ
ทางไหนก็ได้หมดเลยนะครับนะคุณ ผู้ชมครับ นี่เป็นข้อมูลล่าสุดนะฮะจากคนใน พื้นที่นะครับค่ะนะ อ่า ใช่ค่ะ
ก็ยังคงตรึงกำลังอยู่ในพื้นที่นะคะ โดยเฉพาะตามเส้นทางต่างๆ ที่คาดว่าจะเป็นเส้นทางหลบหนีของเจ้าหน้าที่
แต่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะก็คือสภาพภูมิอากาศสภาพภูมิประเทศ
สภาพอากาศในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่เอื้อเลยนะคะสำหรับการทำงานของเจ้าหน้าที่
แล้วก็จากการปฏิบัติการอย่างต่อเนื่องคุณผู้ชมปรากฏว่าล่าสุด
ตำรวจบางหน่วยที่ปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่ตลอดระยะเวลา สิบหก วัน
นายก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลกันแล้วนะคะ
ล่าสุดพันธุ์ตำรวจเอกยศวรรษกระจ่างวงค่ะ
ผู้กำกับการสืบสวนภูทรจังหวัดพัทธลุงซึ่งเป็นหนึ่งในชุดไล่ล่า
ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเมื่อช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะคะ
มีอาการปวดท้องผิดปกติมีไข้สูงท้องเสีย
หมอก็เจาะเลือดไปตรวจและพบว่า ป่วยจากการติดเชื้อแบคทีเรียในลำไส้
ซึ่งตัวท่านเองก็มั่นใจว่าไม่น่าจะมาจากอาหารกล่องและน้ำนะคะ
แต่ว่าน่าจะมาจากการเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ บนเทือกเขาบรรทัศน์นี่แหละ
แล้วสัมผัสกับสิ่งต่างมากมายจนนำไปสู่การติดเชื้อนะคะ
ล่าสุดอาการยังปวดท้องอยู่บ้างแต่ไม่รุนแรง
แต่ว่าอ่อนเพลียคุณหมอก็ยังไม่อนุญาตให้กลับไปทำงานนะคะ
คุณผู้ชมครับมีอีกคลิปที่แชร์อยู่ในโลกออนไลน์
แต่นี่ก็ไม่ได้มีการตัดสินว่าตกลงแล้วเป็นคอนเทนต์หรือว่าเป็นเรื่องจริง
ต่างนะฮะเพื่อจะฝากให้กับทางเสียแป้งนะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวลองไปดูคลิปพร้อมกันนะ นี่ฝากถึงพี่แป้งนะครับนะพี่ถ้าพี่ขึ้นมา

เกต หุ้งข้าวได้ทำเอาเองเลยนะเสียแป้งนะ เนี่ยคุณผู้ชมครับคือเป็นคลิปที่ผมบอกนะครับ
ข้าวสารไข่มีฟืนสำหรับก่อไฟ

มีคนเอาไปไว้ตามขนำนะครับ
ภายในป่าครับเผื่อว่าเสียแป้งผ่านมา
ก็ให้เอาไปประกอบอาหารกินได้เลย
ขนำบางคนก็มีการเอาเครื่องนุ่งห่มต่าง

นอกจากนี้ครับยังมีคลิป ที่นำเสบียง
ไปวางเอาไว้ในเรือเช่นเดียวกันครับ

บางส่วนนะครับก็อย่างที่บอกว่า
เรื่องจริงหรือว่าสร้างคอนเทนต์นี่ก็ไม่แน่ใจนะ
ดูแล้วก็ใช้วิจารณญาณไปพร้อมกันนะครับ

ร่วมจัดด้วยกันแล้วก็มีโอกาสสัมภาษณ์ทางลุงเอียด
ลุงเอียดเส้งเอียดเนี่ยเป็นอดีตขุนโจรทางภาคใต้
ปัจจุบันก็กลับใจมานานมากแล้วนะครับ
ได้ให้ข้อมูลเอาไว้น่าสนใจในหลายประเด็นนะฮะ

ลุงเอียดเนี่ยคิดว่าทางเสียแป้งนั้น

ในข่าวปรากฏบอกว่ามีพรานเนี่ยนะครับ
พาหนีนะปรากฏชื่อว่าพรานนกนะครับซึ่งลุงเอียดเนี่ยบอกว่าพรานนกเป็นพรานล่าสัตว์ หากจะนำเสบียงอาหาร
ตามจุดต่างเนี่ยมันต้องเตรียมการล่วงหน้า ห้าหก เดือนเลยนะฮะแล้วก็ไม่น่าจะช่วยนำทางในการหลบหนีครับ
เพราะว่าพานกนั้นชำนาญเฉพาะเชิงเขาแล้วก็ไม่ได้เชี่ยวชาญเส้นทาง
ขึ้นไปที่ข้างบนสรรเขาอันนี้ประเด็นที่หนึ่งนะฮะ
มีอีกประเด็นหนึ่งครับเรื่อง ของ การ มอบตัวว่าตกลงเสียแป้งเนี่ย จะมอบตัวไหมเนี่ยนะครับ ซึ่งทางลุงเอียดเชื่อว่ามีโอกาสที่เสียแป้งจะมอบตัวขึ้นอยู่กับวิธีการของเจ้าหน้าที่นะครับเอาจริงๆเท่าที่ฟังอย่าง นี้เนี่ย แสดงว่าเจ้า หน้าที่เนี่ยไม่ได้มาปฏิบัติการได้อย่างเต็มรูปแบบจริง ๆสามวันเองนะ
แต่ว่าเพราะว่าสุดท้ายแล้วทุกคนก็รักชีวิตนะฮะสัญชาตญาณนักเลงโถถึงแม้คิดว่ายังไงก็ แล้วแต่จะสู้ตายเนี่ย อืม
แต่สุดท้ายนั้นทุกคนก็รักชีวิตถึงจุดหนึ่งนะครับอาจจะยอมกลับมาในคุกดีกว่าไปตายอยู่ในป่านะเดี๋ยวลองฟังความเห็นหน่อยคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ยังไม่รู้พรานนกหายไปจากไหน แล้ว หายไปนานเท่าไหร่ หายไปนานเท่าไหร่ พรานนกอะเป็นพรานนำทาง อืม อืม ครับ
ถามว่าพรานนกน่ะ ถ้าเสียแป้งติดต่อว่าพรานนกมึงขวางเสบียงไว้ตรงนั้นขวางเสบียงไว้ตรงนี้แล้วกูจะไปกินตรงนั้นตรงนี้
ต้องล่วงหน้าอย่างน้อย ห้าหกเดือน แต่พระนกแค่พลานนำทาง ยังไม่รู้ว่าถ้ำตรงไหนอะไรอยู่ตรงไหน
มันรู้เฉพาะสัตว์เดินตรงไหน ผมก็เคยผ่านผ่านเรื่องนี้มาเยอะสู้ตายหมดทุกที่ในที่สุดพอถึงเวลา
ผมก็คิดถึงครอบครัวลูกเมีย เมื่อมีโอกาสเราติดคุกตายในคุกดีกว่าตายในป่า
แล้วถ้าไม่ตายเราได้ออกมาพบพ่อพบแม่พบพี่น้อง
คืออย่างนี้ครับ คือลุงเอียดเนี่ยนะครับให้สัมภาษณ์กับ ไทยรัฐเนี่ยหลายรายการและหนึ่งในนั้นก็ รายการที่จัดเมื่อวานทางออนไลน์เนี่ยนะคร ค่ะ อา อาค่ะ
ก็จะบอกว่าเราถามลุงเอียดเพราะว่าเราอยากรู้มุมมองหนึ่งคือเป็นคนในพื้นที่ด้วยอยู่ตรงเทือกเขาบรรทัศน์นั่นแหละ

ก็หลายสิบปีแล้วสี่ห้าสิบปีแล้วเพราะฉะนั้นก็อยากรู้มุมมอง
ว่าคนที่หนีนะฮะคนที่หนีเนี่ย มันจะมอบตัวมันจะเป็นไปได้ไหมก็ให้ข้อมูลไว้น่าสนใจนะครับ